เหตุอาจยกรรมนะฮะมีคนร้ายสองคนบุกไปกระหน่ำยิง
หัวหน้าช่างโยธาอบตครองน้อยนะครับที่นครศรีธรรมราชเสียชีวิตที่สวนส้มโอของตนเอง
ว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องงานเพราะว่า
นายช่างคนนี้เป็นคนทำงานตรงนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมา
ไม่ได้เซ็นอนุมัติโครงการก่อสร้างให้กับผู้รับเหมารายหนึ่ง
อาจจะเป็นปมทำให้ก่อเหตุสังหารในครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ
ตำรวจภูทรปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานแพทย์แล้วก็กู้ภัย
ร่วมกันตรวจสอบเหตุการณ์ยิงกันนะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
บริเวณหน้ากระท่อมในสวนส้มโอทัพทิมสยามพื้นที่หมู่สิบแปดตำบลครองน้อย
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในจุดเกิดเหตุ
ไปพบศพนายอนุสักศักดนรงค์อายุห้าสิบปี
เป็นหัวหน้าช่างโยธาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบตครองน้อยนะครับ
และเป็นเจ้าของสวนส้มโอดังกล่าว
สภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่ที่บริเวณหน้ากระท่อม
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนสองขนาดก็คือเก้ามมแล้วก็สิบเอ็ดมม.
กระสุนเจาะเข้าที่บริเวณขาแล้วก็ลำตัวรวมหกนัด
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนทั้งสองชนิดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุทั้งหกปลอกทีเดียว
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตมาดูแลส้มโอทัพทิมสยามเป็นประจำทุกวัน
วันเกิดเหตุเนี่ยเดินอยู่ที่บริเวณหน้ากระท่อม
มีคนร้ายคาดว่าไม่ต่ำกว่าสามคน
ใช้รถยนต์ยี่ห้อไม่ทราบยี่ห้อสีแล้วก็ทะเบียน

จากนั้นก็มีสองมือปืนเดินลงมาจากรถพร้อมกับปืนคนละกระบอก
บุกไปยิงนายอนุสักถูกที่ขาสองนัดแล้วก็ล้มลงไป
พอล้มปุ๊บเนี่ยมือปืนวิ่งตามมาอีกคนนึงกระหน่ำยิงซ้ำอีกสี่นัดจนเสียชีวิตคาที่
ทั้งสองคนจะกลับขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เมืองต้นตำรวจคาดว่าปมสังหารโหดในครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งในการทำงาน
เพราะว่าผู้ตายไม่ได้เซ็นอนุมัติผ่านโครงการก่อสร้างให้กับผู้รับเหมารายหนึ่ง
สันนิษฐานว่าผู้รับเหมารายนั้นน่าจะโกรธแค้น
ก็เลยไปจ้างวานมือปืนไปสังหารจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนประเด็นอื่นก็ยังไม่ตัดทิ้งไปโดยจะรวบรวมหลักฐานติดตามมือปืน
และผู้บงการฆ่าดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ